ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะน้าชายทนไม่ไหวที่เห็นหลานชายตัวเอง
เสพยาเสพติดคุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายยายแท้
เพราะว่ายายเนี่ยนะคะก็อายุมากแล้วขอเงินแล้วไม่มีเงินให้
ก็เลยทำร้ายร่างกายเป็นประจำท้ายที่สุดน้าชายเอาปืนลูกซองมายิงหลานเสียชีวิตค่ะ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ข้างบันไดบ้านเลขที่ สองหนึ่งศูนย์ทับสอง หมู่ห้า
ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือนายประพัฒน์นายพัฒน์ประพงศ์สิงห์ทองอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุยิงก็คือนายเสวกสำรานสุขอายุห้าสิบสามปี
พอก่อเหตุยิงเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวอยู่ที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ทั้งคู่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ก่อนที่จะเกิดเหตุนั้นผู้ตายอารวาสโวยวายเหมือนคนเมายาค่ะ
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะเข้าไปทำร้ายยาย
นายเสวก เห็นแล้วทนไม่ไหวด้วยความโมโหค่ะก็เลยเข้าไปในบ้าน
หยิบปืนลูกซองมายิงใส่หนึ่งนัดจนนายพัดประพงศ์เสียชีวิต
ส่วนนางชูสำรานสุขอายุแปดสิบปีซึ่งเป็นยายของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
นายพัดประพงศ์ชอบข่มขู่เอาเงินก็คือหลานชายเนี่ยชอบข่มขู่เอาเงิน
แล้วก็เคยตบตียายอยู่บ่อยแต่มาพักหลังไม่ค่อยกล้าทำ
เพราะว่ากลัวนายเสวกกลัวน้าตัวเองแถมหลานชายคนนี้นะคะ
ยังชอบลักขโมยแล้วก็ติดยาเสพติดมาเป็นสิบปียายบอกให้เลิกก็ไม่ยอมเลิกด้วย
ส่วนญาติเนี่ยบอกว่านายพัดประพงศ์ติดยาเสพติดมานานแล้วนะคะ
เมื่อก่อนอาศัยอยู่กับแม่แต่ว่าตัวนายพัดประพงศ์คือผู้ตายไม่ยอมทำงานทำการ
ติดยาเสพติดแล้วก็ชอบขโมยของในบ้านเอาไปขายจนหมด
ตอนหลังก็เลยต้องย้ายมาอยู่กับยายตั้งแต่ย้ายมาก็ชอบไถเงินยายเป็นประจำค่ะ
พอยายไม่มีให้ก็ทุบราทุบทำร้ายยายเป็นอย่างนี้มาตลอดแล้วก็ยังลักขโมยของอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ
ยายบอกหรือญาติบอกก็บอกเหมือนกันว่าอยู่ไปก็หวาดระแวงไป
จนกระทั่งคืนที่ผ่านมานายพัดประพงศ์อารวาสหนักจะทำร้ายยายอีก
นายเสวกผู้เป็นน้าชายเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยก่อเหตุยิงนายพัดประพงศ์เสียชีวิตนะคะ
แต่หลังจากนี้ตำรวจก็จะคุมตัวผู้เกาะเหตุไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ